คุณผู้ชมครับหลายครั้งต่อหลายครั้งนะฮะที่เวลามีการจัดงานบุญงานประจำปี
ก็จะมีงานเรื่องเริงเกิดขึ้นแล้วก็จะมีวัยรุ่น
เจ้าถิ่นต่างถิ่นไปเจอกัน แล้วพอไปเจอกัน
อารมณ์เพื่อนเยอะอารมณ์เมาเหล้า
มองหน้ากันคำเห็นกันตีกันทันทีตีกันในงาน

หน้าโรงพยาบาลหรือบางทีในห้องฉุกเฉิน

มันก็กลายเป็นปัญหาที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อน
ชาวบ้านเขาก็จะไม่มีงานแบบนี้ไปเที่ยวกันไง
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ

จริงแต่ในเมื่อยังไงเราไม่ให้ความร่วมมือ

งดจำหน่ายแอลกอฮอลไปเลยหรือยังไงดีนะฮะ
ทางด้านของพันธุ์ตำรวจเอกธีรพัฒน์มณีศรีนะครับ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมา
ลงพื้นที่ไปยังโรงพยาบาลประทายเมื่อวานเนี่ย
ไปพูดคุยแล้วก็สร้างขวัญกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
หลังเกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
บริเวณหน้าห้องฉุกเฉินอีกแล้วนะ
ว่าอีกแล้วเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายครั้งหลายพื้นที่
มีการก่อเหตุทะเลาะวิวาสกันหน้าห้องฉุกเฉิน
ในช่วงกลางดึกส่งผลให้แพทย์เวรพยาบาลวิ่งหนีกันตกใจกันใหญ่
ไม่คิดว่าจะมีคนไปตีกันบริเวณหน้าห้องฉุกเฉิน
ติดตามความคืบหน้าของคดีนะครับ

กลุ่มวัยรุ่นเนี่ยเหลือเพียงประสานตัว

ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา

๑๒อำเภอทบทวน

รวมไปถึงเรื่องของการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

เด็ดขาดแล้วก็เข้มงวดเลย

ราชการโดยเฉพาะสถานพยาบาลโรงพยาบาล

มั่วสุมกันแล้วก็ทะเลาะกันขึ้น

ตอนนั้นเนี่ยมีรอปภเข้าเวรอยู่สองคน
ก็เลยต้องเรียกรับประพอที่ออกเวรไปแล้ว

เสริมกำลังดูแลสถานการณ์
รวมทั้งรีบประสานตำรวจแล้วก็กู้ภัย

ก็ใช้เวลากันสักประมาณครึ่งชั่วโมง

ถ้าสุดท้ายเขาไม่มีการจัดงานรื่นเริงจริง
ชาวบ้านที่เขารอคอยงานประจำปี

อย่างงานบุญก่อนหน้านี้ก็มีประเด็นรอบนึงใช่ไหมคะ